จังหวัดลบบุรีนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาใช้มีดปอกผลไม้แทงตัวเอง
จนเสียชีวิตนะคะคือทางญาติบอกว่า
ไม่มีวี่แววมาก่อนเลยว่าเขาจะฆ่าตัวตายนะคะ
แต่เขามีโรคหลายอย่าง
เบาหวานทั้งความดันแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้
น้าก็ต้องเป็นคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือ
น้าบอกว่าตอนขึ้นไปเจอตอนแรกยังนึกว่าไปเกาอะไรอะทำไมมีเลือดอยู่เต็มตัว
ไม่คิดไงว่าเขาจะฆ่าตัวตายแต่มือกำมีดปอกผลไม้อยู่
พอไปดูใกล้อ้าวเอามีดเนี่ยแทงตัวเอง

ตำรวจสพบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีค่ะได้รับแจ้งเหตุนะคะ
พบศพผู้ชายมีบาดแผลถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
อยู่ในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
ชาวบ้านญาติของผู้เสียชีวิตก็มายืนรอเจ้าหน้าที่กันอยู่หน้าบ้านนะคะ
ชั้นสองค่ะพบศพในชมสายสินอายุห้าสิบเก้าปี
ใส่เสื้อเชิดแขนสั้นลายดอกไม่ใส่กางเกง
ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปของผู้ใหญ่นอนหงายทับผ้าห่ม
มีบาดแผลถูกแทงตามตัวเป็นสิบแผลเลยนะคะ
และมีดปลายแหลมก็วางอยู่บนโต๊ะใต้ถุนบ้าน

ส่งมีดให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อเก็บลายนิ้วมือแฝงเอาไว้
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ไปถามเรื่องนี้กับทางน้าสาวของผู้ตาย
นางจำรูนโพปลุกน้าสาวบอกว่าหลานชายอยู่กับน้าเนี่ย
อยู่กันสองคนเองแต่ว่ามีโรคประจำตัวค่ะ
เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคไตเป็นหลายโรค
ทำงานไม่ได้น้าสาวคอยดูแลน้าสาวคอยให้กำลังใจ
เมื่อวานนี้น้าสาวบอกว่าอยู่ข้างล่าง
ส่วนหลานชายเนี่ยอยู่ข้างบนเธอได้ยินเสียงกุกกักกุกกักบนบ้านนะคะ
ก็คิดว่าคงจะปอกผลไม้กินแหละมั้ง
แต่น้าสาวก็ขึ้นไปดูนะคะก็เห็นว่าที่ตัวมีเลือดออกเต็มไปหมดเลย
คิดว่าหลานชายเอามือเกาจนเป็นแผล
ก็ถามเลยนะว่าเกาอะไรทำไมเนี่ยเลือดออกเต็มตัว
แล้วก็เดินไปดูใกล้ใกล้ถามไปถามไปหลานไม่ตอบอะ
ปรากฏว่าเห็นมือหลานถือมีดปอกผลไม้อยู่
มีดก็เปื้อนเลือด พอไปจับตัวดูโอ้โหหลานเสียชีวิตแล้ว
ที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยบ่นอะไรให้ฟังค่ะ
แค่ว่าเวลากินข้าวเนี่ยมันทรมานมากหายใจไม่ค่อยออก
แต่ไม่มีวี่แววว่าหลานชายจะฆ่าตัวตายนะคะ
ไม่รู้ว่าทำไมหลานชายถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย ได้ยินเสียงก็แก๊ก
มันลุกขึ้นมาผ่าผลไม้กิน เลยก็ขึ้นคลานขึ้นไปดู บอกอ้าวไม่ทำอย่างนั้นละลูก เดินทำไมถึงเกาซะเลือดเลยล่ะ
ตอนแรกเห็นเลือดก็นึกว่ามันเก่าซะพุงเพลิงตามมันเนี่ยเลือด
มันเคยมันบอกมันคันมัน ทีนี้ก็ ขึ้นไปก็ เดินไปเดินมาก็เอ๊ะ
ไปเห็นมีดอะสิ มีดมันร่วงอยู่ข้างมือมัน
ไปเห็นเลยค่ะเอาโอ้โหตกใจ
ไม่นึกว่ามันจะทำตัวมันเองอย่างนั้นหรอก
ไม่มีปัญหาอะไรมันก็บ่นแต่ตัวมันเองนั่นแหละมัน
หายใจกินเข้าไปมันก็หายใจไม่ค่อยออกมั่งอะไรมั่ง
มันก็ลุกมานั่งบอกมึงเมื่อไหร่จะนอนแล้วลูก

มีแต่ปั้นเรามันเราต้องสู้นะลูกนะ